ดูเหตุนี้กันหน่อยงัดทั้งงัดทั้ง

นี่งัดตู้แลกเหรียญของร้านซักผ้าหยอดเหรียญที่สุราธานี

เออนะคุณผู้ชมกล้องวงจรปิดจับภาพได้นะฮะ

นี่คือพุ่งตรงมุ่งหน้ามาตรงนี้เลย

ซักเนี่ยไม่ซักของงัดไว้ก่อนนะฮะนี่ฮะ
อยู่ในพื้นที่ตำบลมะขามเตี้ยอำเภอเมืองจังหวัดสุราชธานีนะฮะ
เดี๋ยวนี้ทุกที่เขามีวงจรปิดหมดแล้วนะคุณนะ
วงจรปิดสามารถจับภาพไว้ได้ชัดเจนนะฮะ
ตั้งแต่ขับรถกระบะตู้ทึบสีขาวป้ายแดงมาจอดหน้าร้าน
แล้วก็ผู้ชายคนนี้รูปร่างทวมสวมเสื้อสีดำลายกางเกงยีนขายาว
ถือถุงพลาสติกสีขาวเข้ามาในร้านเตรียมมาใส่เงินเลยนะฮะ
แล้วก็หยิบเอาเครื่องมือบางอย่างจากถุงออกมา
งัดตู้แลกเหรียญ แล้วก็ทำลายตู้เอาเงินสดไปนะฮะ เออ
นี่คุณผู้ชมฮะเจ้าของร้านนะคือคุณวราพรอ่อนนอเนี่ย
เล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อเช้ามาตรวจดูร้านปกติ
มาถึงตกใจครับเพราะว่าประตูสำนักงานของร้านถูกทุบพังเสียหายด้วย
เปิดดูกล้องนะก็เห็นว่าคนร้ายเข้ามาก่อเหตุ
ในช่วงเวลาประมาณสักตีสามสี่สิบก็พยายามงัดตู้แลกเหรียญ
แต่ตู้ดังกล่าวใช้ระบบดูตู๊ดดูตู๊ด
คือดูดธนบัตรเข้าไปด้านในด้านในไหนล่ะคุณ
นู่นหลังประตูสำนักงาน
คืองัดด้านหน้าคุณไม่ได้เงินหรอกนู่นต้องอยู่หลังสำนักงาน
ตู้เก็บมันอยู่ข้าง ในนั้น คนร้ายก็เลยได้แค่เหรียญ อ๋อ ค่ะ
เหรียญสิบไปประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ บาท
แต่ทีนี้ตู้แลกเหรียญถูกทำลายไปมูลค่าเครื่องละ สองหมื่น บาท
แล้วคนร้ายใช้เวลาก่อเหตุนะประมาณสักสิบนาที
คือตอนแรกจะงัดทั้งเครื่องแลกเหรียญแล้วใช่ไหม
และงัดประตูสำนักงานด้วยไง

และในคืนเดียวกันก่อนจะเกิดเหตุกับร้านนี้นะครับ
คนร้ายได้ไปก่อเหตุที่ร้านสะดวกซื้อชื่อว่า
ไปก่อเหตุมาแล้วนะคุณนะสองร้านเลย

คนร้ายก็ไปงัดตู้แลกเหรียญได้เงินเป็นเหรียญไป
แล้วก็ธนบัตรไปส่วนหนึ่งประมาณ สี่พัน บาทนะครับ
แลกเหรียญก็ได้รับความเสียหายไปเหมือนกัน
สาขาถนนพ่อขุนทะเลอยู่ในพื้นที่เดียวกับสองร้านนี่แหละฮะ
คนร้ายได้เงินไปประมาณ หนึ่งพัน บาท
ส่วนตู้แลกเหรียญเสียหายเหมือนกันครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจสพเมืองสุราธานีนะ
จะได้เร่งลงพื้นที่ในการตรวจสอบกล้องวงจรปิดทั้งหมดนะครับ
ก็เพราะว่าสามารถเห็นรูปภัณฑ์สันธารคนร้าย
แล้วก็รถที่ใช้ในการก่อเหตุอย่างชัดเจน
จะเร่งติดตามตัวมาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็ว

ซักก็ไม่ซักมางัดอย่างเดียวนะครับ

ต้องงัดตู่งัดตู่งัดตู่งัดแบบนี้แล้วคุณผู้ชม